จากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ประมาณตีสองสี่สิบนาทีกลางดึก

อยู่ในราชเทวีอพาร์ทเมนต์ซอยเพชรบุรี สิบแปด
เจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามที่จะดับเพลิง
แล้วก็จะช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในอาคาร
ถึงขนาดจะต้องเอาเฮลีคอปเตอร์
ไปลงบนชั้นบนสุดของอาคาร

ทีนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ
ในการช่วยเหลือประชาชนและคนที่ติดอยู่ในอาคารนะครับ
ตอนนี้เรามีความคืบหน้าของการช่วยเหลือคน
แล้วก็คืบหน้าของคนที่ได้รับบาดเจ็บ

ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณพลอยสจีฤทธิสิน

รายงานสดมาจากพื้นที่ซอยเพชรชบุรี สิบแปด นะครับ

คุณผู้ชมค่ะและขณะนี้นะคะที่ฉันก็ได้ยืนอยู่

ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
จากการที่ตรวจสอบนะคะรายงานเบื้องต้น
ค่ะก็พบนะคะว่าได้มีผู้เสียชีวิตค่ะจำนวนสามรายด้วยกันนะคะ
รายแรกนะคะได้เสียชีวิตภายในที่เกิดเหตุค่ะ
ส่วนอีกสองรายนั้นนะคะได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
บรรยากาศขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็อยู่ระหว่างการระบายควันนะคะ

เนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นได้มีการช่วยเหลือ
ผู้ที่อยู่ติดค้างภายในนะคะกว่าร้อยคนค่ะออกมาภายนอกอาคาร

แล้วก็ทยอยนำคนเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งจากที่คุณผู้ชมสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่เกิดเหตุค่ะจะเป็นที่พักอาศัยนะคะสูงจำนวนสิบห้าชั้นค่ะ
แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็พบว่ามีกลุ่มควันนะคะได้พวยพุ่งออกมา

แล้วก็ได้ลุกลามขึ้นไปนะคะจนถึงชั้นสิบค่ะ
แล้วก็ได้มีผู้ที่ติดอยู่ภายในนั้นนะคะ
ได้มีการหนีออกมานะคะไปยังดาดฟ้านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการช่วยเหลือออกมาค่ะ
โดยได้มีการ นำบันไดลิงนะคะรวมถึงเชือกค่ะ

แล้วก็ผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในนั้นลงมาอย่างด้านล่างได้ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการใช้โทรโขงค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะให้ผู้ที่ติดค้างนั้นค่ะ
ใช้ผ้าชุบน้ำนั้นมาปิดจมูกเพื่อป้องกันควันนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยค่ะ
กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะว่าเขา เห็นเหตุการณ์อย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อันนี้พี่อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้น ไม่คืออันนี้คือตัวเองอะแบบ เหมือนนอนนอนอยู่เราได้ยินเสียงแบบอึกกระทึกเขาก็แบบเหมือนกับ
ทุบห้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสัยว่ามันจะเป็นอะไรแล้วก็เลยแบบปลุกกันกับเพื่อนพอดีพักกับเพื่อนเขาก็เลยพอพอเปิดมาข้างนอกอะก็รู้ว่ามัน
มีควันมาถึงหน้าห้องแล้วอันนี้คืออยู่ชั้นสิบแต่อยู่ห้องฝั่ง

เราเห็นแสงเพลิงแล้วใช่ไหมใช่ใช่เห็นค่ะไฟแรงเขาก็กำลังที่จริงอะก็คือมีคนเขากำลังดับกันอยู่แต่ว่าก็คือมัน
เขาก็ใช้แค่ตัวฉีดที่มันเป็นอัดแก๊สอะค่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำตอนนั้นเนี่ยยังยังไม่มีน้ำก็ออกมาได้
ก็คือพี่วิ่งลงมาจากชั้นสิบเลยใช่ไหมค่ะออกมาบันไดหนีไฟใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างโอ๊ยก็คือขอให้แบบอันนี้ก็คือห่วงทรัพย์สินมากกว่า
แต่จี้ก็คือปลอดภัยแล้วก็คือแบบเออก็แบบห่วงว่าแบบจะเป็นยังไง
อะไรอย่างนี้ไหมแต่ว่าตัวเองก็เออโอเคปลอดภัยก็ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ่อขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังคงได้มีการระบายควันอยู่ตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยค่ะกับทีมที่เข้าช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็เข้าเอ่อใช้น้ำนะคะเพื่อที่จะระงับเอ่อ
เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะเป็นเป็นครั้งแรกค่ะอ่า
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะเอ่อจะขอถามหน่อยค่ะว่า
การที่เราขึ้นไปช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะจากมาถึงเหตุมาถึงที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ก็คือในเบื้องต้นนะครับ
เราได้เจอกับกลุ่มควันเท่านั้นนะครับ
แสงเพลิงก็อยู่ในพื้นที่จำกัดที่มันไม่ได้มีการลุกลาม
เกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงของไฟ แต่มันเจอกับกลุ่มควันที่กระจายตัว
เพราะว่ามันเป็นลักษณะของอาคารเก่าและตรงนี้นี้ต้องเป็นเรื่องของแนวทางในการปฏิบัตินะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของข้อมูลทางผู้ค้ำบัญชาแต่ในส่วนของผู้ประสบภัยที่มีนั้นก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้นำทำการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับกับห้องดังกล่าวที่อยู่ชั้นที่สูงที่สุด
คือชั้นที่สิบสี่หรือที่อยู่ในห้องที่เขาเรียกว่าชั้นที่สิบสามนะครับว่าในกรณีที่ติดค้างตรงนั้น
ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้พาผู้ประสบภัยอยู่ในห้อง
เพราะว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางควันนะครับมันกระจายตัวไปเต็มพื้นที่
กลัวว่าจะน็อกควันในเส้นทางเพราะมีผู้ประสบภัยไม่ต่ำกว่ายี่สิบลายนะครับ
ติดอยู่ในห้องเราได้ควบคุมสถานการณ์โดยการเข้าไปอยู่ในห้องร่วมกับเขาในเชิงจิตวิทยานะครับ
เบื้องต้นขอให้เรียนแค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ ความความยากลำบากของของการที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะ
มันคืออะไรอะคะ ก็แค่ควันอย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นควันที่มันกระจายตัวจากการเผาไหม้
แต่มันไม่ได้มีความร้อนนะครับแต่มันเป็นควันที่มีลักษณะของการกระจายตัวที่เป็นลักษณะอาคารเก่า
อาคารเก่านั้นจะมีผลลักษณะแบบนี้นะครับแต่รอยืนยันจากเจ้าหน้าที่หรือทางผู้อ้อมชาในเรื่องของโครงสร้างอาคารอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะและเบื้องต้นขณะนี้นะคะ
ก็ได้มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหลายหน่วยค่ะได้เข้ามาร่วมตรวจสอบอาคารนะคะ
ว่ามีระบบรางน้ำหรือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะมากน้อยเพียงใดค่ะ
ต่อการที่จะเกิดภัยพิบัติต่างต่างนะคะเอ่อขณะที่การจราจรค่ะ
ที่บริเวณด้านนอกนะคะตำรวจสอนอพญาไทยค่ะก็ได้มีการที่จะ เอ่อ
ปิดการจราจรหนึ่งช่องทางนะคะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ที่จะใช้เส้นทางค่ะที่บริเวณถนนพญาไทยนะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังราชเทวีค่ะก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะคะ
เนื่องจากว่า เจ้าหน้าที่นั้นได้มีการปิดการจราจรหนึ่งช่องทางค่ะ
เพื่อที่จะลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะออกไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ซึ่งความคืบหน้านะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะเกาะติดแล้วก็จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากซอยเพชรบุรี สิบแปด ค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะครับถือว่าเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
เพราะว่าราชเทวีอพาร์ทเมนต์มีห้องพักกว่าร้อยห้องมีสิบสี่ชั้นนะครับ
แล้วก็คาดว่าต้นเพลิงเกิดจากเพลิงไหม้ช่องสำหรับเดินสายไฟในอาคาร

เจ้าหน้าที่ต้องพยายามระบายควันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับ
ตีสามกว่าก็ระบายควันชั้นหนึ่งถึงแปดออก

คนที่อาศัยอยู่หนีขึ้นที่สูง

เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่บอกว่าตัวอาคารมีลักษณะที่ทำให้
ควันฟุ้งกระจายได้ง่ายเป็นลักษณะของอาคารแบบเก่า
ควันมันเลยอยู่ในอาคารคนที่หนีขึ้นไปชั้นสิบสี่ตอนแรก
ติดค้างอยู่ประมาณตั้งยี่สิบรายบนชั้นสิบสี่นี้

หลังจากนั้นก็ใช้เวลาในการระบายควัน
กระทั่งถึงตอนนี้ยังมีควันอยู่ภายในอาคารอยู่นะ
แต่เรื่องของไฟมีการยืนยันจากศูนย์วิทยุพระราม๑๙
บอกว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ยืนยันเพลิงสงบ
รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
มีรายงานว่าน่าจะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากการสำลักควันแล้วก็เป็นแผลผู้พอง
ส่งโรงพยาบาลถึงสามสิบสองคน
และในเบื้องต้นมีรายงานตัวเลขของผู้เสียชีวิตมานะฮะ

บางสื่อบอกหนึ่งบางสื่อบอกสองบางสื่อบอกสามนะครับ
สื่อบอกพบแล้วเป็นชาย๑รายพบที่ชั้นสิบสอง
ต้องรอตรวจสอบอย่างต่อเนื่องทีมข่าวของเราจะรายงานให้ทราบนะครับ